ส่วนเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าความรักครับ

พอเล่าเข้าปากปรากฏว่าฝั่งหนึ่งมีมีด
ฝั่งหนึ่งมีไม้เข้าห้ำหั่นกันฮะ
เจ็บเล็กน้อยหนึ่งค่ะเจ็บสาหัสปางตายหนึ่ง
ใครจะเจ็บปางตายคุณผู้ชมตามข่าวเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ตำรวจสภประจันตคามที่ปราจีนบุรีรับแจ้งจากชาวบ้าน
บอกว่าคุณตำรวจช่วยหน่อย มีคนบาดเจ็บ ค่ะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วช่วยมาตามความคืบหน้าหน่อย
ว่าจะเอาผิดอะไรยังไงกันได้บ้างหรือเปล่าเนี่ย
เพราะสองคนนี้ที่เจ็บเขาเป็นญาติกันด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านหนองแห้วครับที่ตำบลหนองแก้ว
อำเภอประจันตคามที่ปราจีนบุรี
จุดเกิดเหตุคุณขวัญคุณผู้ชมครับเห็นคราบเลือดหยดไหม
เต็มถนนเลยก่อนหน้านั้นญาตินำตัวเจ้าของคราบเลือด

คนเจ็บคนแรกคือนายพินทองอายุห้าสิบห้าครับ
นายพินทองนี้โดนมีดแทงฮะ
โดนมีดแทงเข้าที่ใต้ลิ้นปี่ด้านซ้าย

นำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนครับ
แล้วต้องส่งต่อรักษาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร

อีกหนึ่งคนที่บาดเจ็บชื่อว่านายสุรพงศ์อายุสี่สิบกว่าปี
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลประจันตคามครับ
อาการของเขาเหมือนคนมึนๆเมายังพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
นอนอยู่บนเปรย์จริง ๆ นี่เป็นภาพนิ่งนะ
เนี่ยฮะตอนแรกดูแบบอุ้ยนอนเหมือนตัวแข็งเลย

มีดก็อยู่ตรงนั้นนะคะ มีดตกอยู่ใกล้ตัวด้วย
สอบส่วนเบื้องต้นทราบว่านายพินทองคือคนที่โดนมีดแทง
กับนายสุรพงศ์สองคนนี้เป็นญาติกันแล้วบ้านอยู่ใกล้กันครับ
ก่อนเกิดเหตุทั้งพินทองและสุรพงศ์ต่างคนต่างกินเหล้าขาว
แล้วเมาพอเมาปั๊บคราวนี้ทะเลาะครับ

ฝั่งนายพินทองมีไม้เป็นอาวุธนายสุรพงศ์มีมีดเป็นอาวุธ
ทะเลาะกันด้วยปากเปล่าไม่พอเอาอาวุธมาห้ำหั่นกันครับ

นายพินทองโดนมีดแทงบาดเจ็บสาหัส
นายสุรพงศ์โดนไม้ฟาดเข้ามาฝีมือนายพินทองนั่นแหละครับ

กำนันในพื้นที่เป็นคนกลางบอกว่า
หลังเกิดเรื่องเนี่ยสุรพงศ์เขาปั่นจักรยานมาขอความช่วยเหลือบอกว่า
โดนแทงสงสัยจังหวะนั้นคงจะตกใจอะนะ

นู่นคนที่โดนแทงอีกคนนึงหรอกนู่นต้องรีบไปช่วยแล้ว

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปเจอกับ

ก็พาไปดูที่เกิดเหตุก็มีรอยคราบเลือดอยู่ที่ผิวถนนอยู่เลยนะฮะ
คุณตาสนิทอายุ เจ็ดสิบสาม ปี บอกว่าสุรพงษ์และพินทองเนี่ย
ทั้งสองคนเป็นคนตกงานทั้งคู่
ทะเลาะกันอยู่บ่อยเมาเมื่อไหร่ทะเลาะกันทุกครั้ง
สุรพงศ์ถือมีดออกจากมือมีดเนี่ยนะฮะ
ออกจากโรงพยาบาลแล้วแต่ว่าไปดูที่บ้านไม่เจอตัวครับ
ขณะที่ย่าของนายสุรพงษ์นั้นพอเห็นนักข่าวก็
เข้าบ้านเลยปิดประตูไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ใดๆ
ไม่เป็นไรตามความคืบหน้าทางคดีก็แล้วกัน
ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้มีการเรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
เดี๋ยวรอให้ญาติหรือว่าตัวของผู้บาดเจ็บเนี่ย
เขาอาการดีขึ้นก่อนแล้วก็เป็นเจ้าทุกข์มาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษก่อน
แล้วก็จะได้มีการสืบสวนสอบสวนในเรื่องนี้
ส่วนอาการของนายพินทองนะครับคนที่โดนมีดแทงตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
แต่ยังต้องอยู่ที่โรงพยาบาลลองฟังเพื่อนบ้านเล่าเพิ่มเติมครับ
ล่ะยังไม่ถามมันไอ้คนที่โดนแทงก็ยังอยู่โรงพยาบาลประจินอยู่เดี๋ยวนี้ เออ ใช่ ปกติสองคนทำอะไร ทั้งคู่เลย ไอ้คนนั้นก็ไม่มีงานทำ มีลูกทั้งคู่ไอ้คนนั้นก็เมียส่งกินบ้างอะไรบ้างนอนอยู่ในกระท่อม ไอ้คนนี้ รับจ้างไปเรื่อยๆใครมีธุระอะไรก็มาเรียกมันไปมันไปก็ให้เรามันกินแค่นั้นล่ะ
พี่น้องไม่มีที่นี่ไปอยู่กรุงเทพกันหมด